อากาศกันที่เรื่องของประชาชนในหลายจังหวัดนะครับ
ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ขณะที่ประชาชนจังหวัดปัตตานีนะครับเดินทางด้วยรถบัสมุ่งหน้าสู่สนามหลวง
เพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพครับ
นายวีรนันเพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
จัดรถบัส สิบห้า คันครับให้บริการรับส่งนะครับ
ประชาชนเดินทางเข้ามากรุงเทพมหานคร
เพื่อที่จะเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังฟรีครับ
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมามีประชาชนร่วมเดินทางมา เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
ว่าขบวนรถนั้นจะเดินทางมาถึงท้องสนามหลวงวันพรุ่งนี้
ก่อนออกเดินทางทุกคนก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ขณะที่จังหวัดนครพนมนายสุรพลมีหนองว่า
ผู้อำนวยการโรงเรียนปลาปากวิทยานำคณะครูและนักเรียนกว่า เก้าร้อย คน
ร่วมพิธีลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก่อนที่จะร่วมกันร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
และแปรอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทย
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับชาวชุมชนหน้าเมืองนวรรณคร
กว่าห้าร้อยคนร่วมกันจุดเทียนเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
บริเวณลานอเนกประสงค์ชุมชนหน้าเมืองนวรรณคร
หมู่ที่สิบสามตำบลครองหนึ่งอำเภอครองหลวงนะครับ
โดยมีนายสุเทพวงแจ้งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองครองหลวง

พร้อมนำทุกคนร่วมกันแปลอักษรข้อความนวนครรักพ่อ

และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
เพลงภูมิแผ่นดินนวมินมหารราชา
เพื่อแสดงออกถึงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ